โจรสาวแสบฉกทรัพย์ครึ่งล้านทิ้งรอยฉี่ให้ดูต่างหน้า

กล้องวงจรปิดของภาพของบ้านหลังดังกล่าวเนี่ย

นี่ค่ะมากันสองสีพี่น้องนะคะ

คนหนึ่งเนี่ยนี่นี่คุณผู้ชมดูนะคะ
เป็นแฟนเป็นอดีตแฟนของลูกชายเจ้าของบ้านหลังนี้นะ

เออเขาก็เลยรู้ทางหนีทีไล่ของบ้านหลังนี้เป็นอย่างดีค่ะ
นี่พยายามที่จะงัดประตูเข้าไป

คุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดหน้าจอนะคะ

คนพี่น้องช่วยกันรู้ว่ามีกล้องไหมรู้

เออนี่ช่วยแล้วกระโดดถีบอีก
คุณผู้ชมดูค่ะกล้องวงจรปิดของอาคารพาณิชย์
สมุทรปราการบันทึกภาพไว้ได้นะคะแล้วผู้ชายที่เป็นอดีตแฟนของสาวอายุ
ยี่สิบเจ็ด ปีที่เป็นคนดึงประตูน่ะ ชื่อว่าภูวเดชชลาพิสิทธิ์อายุ
สาม ปีแล้วนะคะส่วนแฟนเก่าคนนี้ชื่อว่าอริยาบุตรสิงห์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นอดีตแฟนกันกับเจ้าของบ้านค่ะ
ส่วนน้องสาวมาด้วยน้องสาวของอาริยามาด้วย
ทั้งคู่เนี่ยคุณผู้ชมค่ะอาศัยช่วงที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่ที่บ้าน
พยายามที่จะงัดประตูบ้านเข้าไปพยายามทุกวิถีทางนะคะ
สุดท้ายถามว่า งัดเข้าไปได้ไหม งัดเข้าไปได้ไหม
เดี๋ยวให้ดูค่ะแต่จังหวะหนึ่งเนี่ยคืองัดอยู่นานสองนาน
หลักชั่วโมงน้องสาวน้องสาวของอดีตแฟนเจ้าของบ้านปวดชี
นั่งฉี่ตรงนั้นเลย แน่ฉี่เสร็จปุ๊บมาช่วยต่อค่ะ ครับ
มาช่วยต่อนะคะพี่สาวก็พยายามทุกวิถีทางนะ
ที่สุดแล้วสามารถทำลายประตูเข้าไปในบ้านได้
พอเข้าไปได้นี่เปิดประตูได้แล้ว
รื้อค้นทรัพย์สินภายในบ้านได้สินค้าแบรนด์เนมไปกว่า ยี่สิบสี่ รายการ
อย่างเช่นรองเท้าเสื้อผ้ากระเป๋าน้ำหอมนาฬิกา
รวมมูลค่ากว่าครึ่งล้านนี่ออกมาแล้วนะคะ
ขนออกมาแบบนี้จากนั้นก็โทรศัพท์ตามรถแท็กซี่ให้มารับ
แล้วพากันหลบหนีไปเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสักประมาณตี
ของวันที่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
คนร้ายร่วมกันใช้เวลาก่อเหตุ๑ชั่วโมง
นี่ค่ะมาขึ้นรถแท็กซี่แล้วก็หลบหนีไปเลยนะคะ

ทีนี้เรามีโอกาสไปคุยกับคุณวุฒิชัยรอดศรี
ซึ่งเป็นน้องชายของเจ้าของบ้านบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเพิ่งจะเลิกรากับพี่ชายไปได้สักประมาณสองเดือน

สาเหตุเพราะฝ่ายผู้หญิงเป็นคนโมโหร้ายมาก
เคยก่อเหตุผลักพี่ชายตกจากตึก
เคยก่อเหตุผลักพี่ชายตกจากตึก

นี่ไงเป็นแผลยาวเลย ขาหักเลยนะคะ

ใช่ค่ะต้องผ่าตัดเข้าเฝือกนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลร่วมปี

เป็นเพราะเขามองว่าเรื่องดังกล่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย

ฝ่ายผู้หญิงยังหลอกลวงพี่ชายสารพัดเลยนะคะ
จนสุดท้ายพี่ชายต้องบอกเลิก

ไม่ยอมย้ายขนของออกจากบ้าน
จนต้องมีการแจ้งตำรวจสพบางบ่อ
เข้ามาเจรจาถึงจะยอมออกจากบ้านไปแต่โดยดี
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องต้นนะคะ
ฝ่ายผู้ชายบอกว่าไปแจ้งความไว้แล้วที่สพบางบ่อนะคะ
แต่ระหว่างรอตำรวจที่จะรวบตัวผู้หญิงทั้งสองคนนี้

ทางครอบครัวเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย

กลัวว่าจะเอาพักพวกเข้ามาทำร้ายร่างกายพี่ชาย
ก็เลยวอนตำรวจเนี่ย รีบจับตัวผู้หญิงทั้งสองคน
ดำเนินคดีตามกฎหมายให้เร็วที่สุดนะคะ
โจรแสบที่ว่ากลายเป็นอดีตคนเคยรักนั่นเองนะคะ
ว่าสิดูจากพฤติกรรมแล้วดูเหมือนว่า
จะรู้ภายในเป็นอย่างดีเลยนะคะตอนก่อ เหตุเนี่ยเนาะ เออโอ้โห